ทองหลางกรุงเทพนี่เมื่อคืนก็เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสนวังทองหลางเนี่ยนำกำลังไปสี่สิบกว่านาย
ค่ะ ไปทลายปาร์ตี้ยาเสพติด ของกลุ่มชายรักชายนะฮะ
ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยลักษณะข้างในเนี่ย
เป็นร้านสปาซาวน่าที่ซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดแยกสอง
เขตวังทองหลางกรุงเทพนะครับ คือพื้นที่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่สองหลังนะฮะ
แต่ละหลังก็สูงสามชั้น เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่แบ่งเป็นแบบซอยแบบห้องแยกๆย่อยๆเนี่ย
ประมาณสามสิบห้องนะฮะสุดท้ายเนี่ยไปเจอเต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งหมดหกสิบสองคนอะค่ะมารวมกันอยู่อะนี่ฮะมีนายจินนะอายุหกสิบสาม
แสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับภูมิกับการสอนอวังทองหลางบอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนไปเหมือนกันนะบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ที่นี่เนี่ยปกติเนี่ยเป็นพวกซาวน่าฟิตเนสมีสระว่ายน้ำช่วงโควิดเนี่ย
คือเหมือนกับเงียบไป แต่เมื่อคืนนี้โอ้โหคึกคักเหลือเกิน ค่ะ
อืมก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบภูมิกับการสอนอวังทองหลางนำกำลังมาเนี่ย
บอกว่าพวกนี้ก็พวกลูกค้าเขานั่นแหละ เขาก็นัดหมายติดต่อกัน
แล้วก็ชักชวนกันแล้วก็มาจัดปาร์ตี้เมื่อคืนนี้
ยอดทั้งหมดนะครับก็คือประมาณหกสิบสองคนนะครับ
เราก็มีการตรวจหาสารเสพติดเบื้องต้นไปนะครับมีการพบนะครับ
ประมาณสามสิบคนก็ต้องรอผลยืนยันจากทางโรงพยาบาล
อีกครั้งหนึ่งอย่างอย่างเป็นทางการนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย
หรือทั้งหมดเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีในเรื่องของ
การเข้ามามั่วสุมกิจกรรมที่มีความเสี่ยงนะครับ
ค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีเสียงดังรบกวนอะไรบ้างนะ

โควิดสิบเก้าเขาคงปิดปรากฏว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหนะฮะ มาปาร์ตี้รวมกลุ่มกัน
เขาก็กลัวไงกลัวเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ ตอนใหม่ๆที่ว่าน่ะมันก็ก็เขาเปิดเสียง เสียงดังแล้วก็ก็เต้นระบำหรืออะไรสนุกสนานเฮฮาตามภาษาคน
เพราะคนสาวอย่างหนูห้ามเข้านะ ก็ถูกแจ้งข้อหากันไปนะครับ

ฝ่าฝืนเรื่องของพรกรฉุกเฉิน
เรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมการแพร่ระบาดต่าง

นั่นน่ะสิคะ ใช่ไหมคือเขากลัวกันแทบตายเนี่ยโควิด
ว่าติดโควิดแล้วคือมันเป็นโรคที่เดียวดายจริงนะฮะ

คุณรักษาคุณก็รักษาอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะ
เสียชีวิตไปนี่ยิ่งเดียวดายใหญ่ญาติพี่น้องไม่ได้เจอเผานี่แบบเขาเผาวันเดียวจบเลยนะ
นี่ยังจะไปเที่ยวกันไปปาร์ตี้กันอีกนะครับท่านผู้ชม